ทรัพย์โทรศัพท์ให้ดู

สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้

วันนี้อากาศหลายพื้นที่ยังคงเย็นสบายต่อเนื่องมาจากเมื่อวานนะครับ
แล้วก็วันนี้เองเป็นวันที่คาดการณ์ว่าจะเป็นวันที่อุณหภูมินั้นลดลงต่ำสุด
ในพื้นที่กรุงเทพมหานครเช้าวันนี้ต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสนะครับ
หลังจากนี้อุณหภูมิก็จะสูงขึ้นเล็กน้อยประมาณ หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียต
ในบริเวณพื้นที่ทางตอนล่างอาจจะต้องระวังหน่อย
เพราะว่าหลังจากนี้มีโอกาสเกิดฝน
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ณขณะนี้เป็นภาพถ่ายดาวเทียม
เก็บรวบรวมภาพกลุ่มก้อนเมฆที่เกาะตัวขึ้นเมื่อ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาต่อเนื่องมาจนถึงณขณะนี้
สังเกตว่าในเมืองไทยของเรากลุ่มก้อนเมฆค่อนข้างบางตานะครับโดยเฉพาะบริเวณตอนบนจนถึงตอนกลาง
บางตาแบบนี้เองจึงทำให้ช่วงกลางวันแดดอาจจะแรงในบางพื้นที่นะครับต้องระวังหน่อยสำหรับใครที่จะทำกิจกรรมกลางแจ้ง
ส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนนี้ยังคงโล่งอยู่นะครับกลุ่มเมฆส่วนใหญ่นั้นไปเกาะตัวในทะเลนะครับส่วนใหญ่อยู่ในบริเวณทะเลจีนใต้ตอนล่างมีสองจุดด้วยกันที่น่าสนใจ
จุดแรกอยู่แถวเวียดนามนะครับกลุ่มเมฆตรงนี้เป็นกลุ่มเมฆที่เกิดจากการก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำที่สลายตัวมาจากพายุนกเต็นนะครับส่วนอีกหนึ่งจุดก็คืออยู่แถวบริเวณประเทศมาเลเซียนะครับเป็น กลุ่มเมฆที่เกิดจากการก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำเช่นเดียวกันแน่นอนครับหลังจากที่พายุนกเต็นสลายตัว กลุ่มก้อนเมฆเหล่านี้ก็จะมีทิศทางเคลื่อนที่ไปทางทิศตะวันตกนะครับก็คือเข้ามาทางเมืองไทยของเราแต่จากการคาดการณ์เนี่ยนะครับก็พบว่ากลุ่มเมฆที่อยู่ในบริเวณพื้นที่ประเทศเวียดนามจะเข้า
ในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนล่างภาคตะวันออก

แต่จุดที่สำคัญก็คือกลุ่มเมฆกลุ่มนี้นะครับ

ก็จะเคลื่อนที่ขึ้นมาปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่ภาคใต้
เน้นในบริเวณพื้นที่ฝั่งอ่าวไทย

พื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวังฝนตกหนักถึงหนักมาก

ประกอบไปด้วยพื้นที่ดังต่อไปนี้นะครับ
จังหวัดชุมพรสุราธานีนครศรีธรรมราชพัทธลุงครับ
นอกจากนี้ยังมีสงขลาปัตตานียะลาแล้วก็นราธิวาส
ใครที่อยู่พื้นที่เหล่านี้ต้องระวังหน่อยนะครับ
จะออกไปทำกิจกรรมกลางแจ้งตรวจสอบสภาพอากาศ
แล้วก็ติดตามประกาศเตือนภัยจากทางราชการด้วย
ส่วนท้องทะเลนั้นตอนนี้คลื่นยังคงแรงอยู่นะครับ

จนถึงวันที่หนึ่งมกราคมปีหน้าเลยนะครับ

ควรที่จะเพิ่มความระมัดระวังเรือเล็กควรที่จะงดออกจากฝั่ง
โดยเฉพาะบริเวณที่มีฝนตกหนัก

บริเวณความกดอากาศสูงเนี่ยนะครับ
ค่อยอ่อนกำลังลงอย่างต่อเนื่องอากาศก็จะเริ่มอุ่นขึ้น
เล็กน้อย ยกเว้นในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือนะครับยังคงมี
อากาศเย็นสบายและนอกจากนี้เองในพื้นที่อาจจะต้อง
ระวัง เพราะว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปครับจะมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกเป็นกระแสลมที่เคลื่อนที่ในระดับสูงนะครับพาดผ่านในบริเวณพื้นที่ดังกล่าว ลักษณะเช่นนี้เองจึงทำให้ในช่วงวันที่ สามสิบเอ็ด ต่อเนื่องไปจนถึงวันที่หนึ่งมกราคม ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือโดยเฉพาะพื้นที่ภาคเหนือฝั่งตะวันตกแถวๆจังหวัดเชียงรายแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำปางอาจจะมีฝนเกิดขึ้นในพื้นที่ใครที่อยู่บริเวณดังกล่าวหรือว่านัก
เที่ยวที่จะเดินทางไปในบริเวณดังกล่าวก็ต้องระวังเรื่องของฝนแล้วก็ระวังเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศที่จะเกิดขึ้นด้วยนะครับนี่คือภาพรวมทั้งหมดของการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้เป็นต้นไปยังไงก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพแล้วก็ขอให้มีความสุขกับวันหยุดยาวปีใหม่ที่กำลังจะมาถึงนี้ด้วยครับผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ